ไม่รู้จะต่อยังไงคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ต่อติดแน่นอน

ล่าสุดเลยนะไปงานอีเวนต์ให้เราได้อัปเดตกันหลายคน
น้องต่อเนี่ยเขาไปปาร์ตี้ปีใหม่กับเหล่านางเอกนางฟ้าของวงการ
เป็นผู้ชายคนเดียวในวงนางฟ้าเออ

ความหล่อความออลล่าเปล่งประกายไม่มีแผ่วสำหรับต่อนะคะ
ค่ำวานนี้เปิดการแสดงโชว์งานอีเวนต์คุณผู้ชมค่ะ
และพอนักข่าวเจอตัวนักแสดงหนุ่มสุดฮอตคนนี้
ก็ไม่พลาดที่จะคว้าตัวมาเมาส์กันถึงเรื่องที่เจ้าตัวนั้น
ได้มีโอกาสไปร่วมงานพาร์ที

กับบรรดานางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิง
ดูรูปเอาไปตามแบบเพลินเลยนะคะ

เจ้าตัวเปิดใจว่าเป็นสิ่งอะไรที่แบบดีต่อใจมาก
แล้วก็ชื่นชมบรรดาสาวว่าน่ารักไปกันเองสุด
ขอบคุณที่ทุกคนเอ็นดูเจ้าตัวนะคะ

หนุ่มต่อถ่อมตัวด้วยนะว่าโอ้โหพี่ครับ
ไม่ถึงกับปังไม่ถึงกับฮอตขนาดนั้นหรอก
และพี่ทุกคนก็ช่วยละลายพฤติกรรม
เล่นตลกชวนคุยให้ผ่อนคลาย

ใคร จ๊ะ อ๋อแม่อ้ำของเราเอง คุณ อ้ำพัชราภาหยอกเอิญสุดฤทธิ์คุณผู้ชมค่ะดูจากคลิปอะไปฟังเสียงน้องต่อกันนิดนึงจ้า ปีที่แล้วคือครั้งแรก จริงๆต้องไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าปีที่แล้วน้อง
เสี่ยงโควิดพี่ๆที่เขาน่ารักกับเรามานานมากแล้วผมรู้สึกว่านี่คือแบบ
เป็นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เราแบบก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
เพราะว่าวันนั้นเอาจริงผมโชคดี
ผมได้มีโอกาสเจอคุณแม่พี่แป้งด้วย
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสวัสดีญาติผู้ใหญ่ครับ

นี่คือไม่ใช่ครั้งแรกของทุกคนเป็นครั้งแรกของผมคนเดียว
มีคุยงานนิดหน่อยในอนาคต
แล้วก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง
เขาไปรวมตัวกันขนาดนั้น
อาจจะมีเซอร์ไพรส์รอติดตามกันตอนต่อไปจ้ะ
ส่วนงานเดียวกันเจอสาวมากความสามารถคุณหญิงรัฐา
ก็เลยขอถามถึงเรื่องราวเพื่อนสุดซีนิดนึง
คุณหญิงเขาเป็นเพื่อนสุดซีกับคุณอ๊อฟปองศักดิ์
ที่มีข่าวว่าเจ้าตัวรักษาโรคซึมเศร้าอยู่นะคะ
พี่หญิงบอกว่าคุยเรื่องนี้กับเพื่อนตลอดเลย

ล่าสุดค่ะก็เห็นเพื่อนดีขึ้นเหมือนกันนะ
ส่วนตัวค่ะก็คอยอยู่ข้างอยากมีเวลาให้เพื่อนมากขึ้น
ทำให้เขายิ้มแล้วก็มีความสุขนะคะ
ตอนนี้พี่หญิงคิดว่าเขาน่าจะเจอคนที่ดีมากอยู่คนหนึ่ง

เขาก็มีคนข้างกายอยู่นะคุณผู้ชม
แล้วก็ดูไปนะเท่าที่รู้เนี่ย
รู้สึกว่าตัวอ๊อฟเองตอนนี้มันมีมุมแบบซอบนี่
มุมน่ารักเกิดขึ้นนะคะ
ก็ดีใจละกันอยากให้ดูแลกันไปแบบนี้นานค่ะ
เอาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง
เอาเท้าไปแตะพื้นบ้างไปออกกำลังกายให้ได้วิตามินดีบ้าง
ไม่ไปพุชเขาหรือว่าไม่พยายามพูดอะไร
แบบพูดถามหรืออะไรอย่างนี้หญิงเป็นแนวแนะนำมากกว่า
เฮ้ยลองทำอย่างนี้ดูไหมลองทำอย่างนั้นดูไหม
มีเวลาให้เขามากขึ้นเราพยายามใส่อะไรเข้าไป
หรือแนะนำอะไรเข้าไปมากกว่าทำให้เขายิ้มทำให้เขามีความสุข
ณวันนี้ที่ได้คุยกันเนี่ยเรารู้สึกว่าเพื่อนมีมุมซอฟต์เกิดขึ้น
เวลาเขามีความรักอะไรอย่างนี้เราก็ดีใจกับเขาด้วย
แล้วก็อยากให้ดูแลกันไปนาน

ต้องมีคนดูแลแบบใกล้ชิดนะจ๊ะ